การไฟฟ้านครหลวงหรือว่ากฟนนะคะได้ทำข้อตกลงคุณธรรมงานก่อสร้างโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินนะคะ
เพื่อแสดงเจตจำนงถึงความโปร่งใสในการทำงานร่วมกับทุกหน่วยงาน ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
นายชัยยงพัวพงศกรผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.ร่วมประทับฝ่ามือกับตัวแทนภาคเอกชนเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการให้คำมั่นว่ากฟน.จะดำเนินโครงการด้วยความโปร่งใสก่อนร่วมลงนามในสัญญาข้อตกลงคุณธรรมงานก่อสร้างโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินโครงการพระรามสามช่วงสถานีต้นทางถนนตกถึงสะพานพระรามเก้าโดยมีตัวแทนจากภาคเอกชนที่
ร่วมเสนอราคา ผู้ร่วมสังเกตการณ์และองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันร่วมลงนาม งานวันนี้เนี่ยเราจัดขึ้นมาเพื่อจะแสดงแสดงเจตจำนงของการไฟฟ้านครหลวงนะฮะว่าเรามีความโปร่งใสในการทำงานนะครับเป็นการจัดรวมกันนะฮะมีการลงนามรวมร่วมกันระหว่างผู้เสนอราคาการไฟฟ้านครหลวงแล้วก็ผู้สังเกตการณ์จากองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันไม่มีการ
ผลประโยชน์เต็มๆจากการลงทุนของเรา กฟน.จัดพิธีลงนามคุณธรรมขึ้นเป็นครั้งที่สองสำหรับโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน
โครงการพระรามสามช่วงสถานีต้นทางถนนตกถึงสะพานพระรามเก้า
วงเงินว่าจ้างกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ล้านบาท
เปิดให้ยื่นข้อเสนอทางเทคนิคพร้อมเปิดซองในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพัน
มีกรอบระยะเวลาในการก่อสร้างให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน